คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันหน่อยเอาจริงพออ่านเรื่องนี้แล้วรู้สึกเห็นใจน้องคนนี้แล้วก็อยากจะขมวดคิ้วแรงเลย
แบบนี้มีที่ไหนคะน้องคนนึงนะเขาอยากมีไอโฟนสักเครื่อง
ตั้งใจทำงานเก็บหอมรอมริบเก็บเงินเลยตั้งใจฝันว่าอยากจะมีไอโฟน
จนกระทั่งไปเจอประกาศซื้อขายในออนไลน์อุ้ยราคามันมันพอดีกับเงินที่เรามีอะตก
ลงซื้อขายกันในราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเป็น ไอโฟน หก มือสอง
น้องซื้อไปของส่งมาเปิดออกมาปุ๊บคุณผู้ชมคะ

เป็นเด็กหญิงอายุสิบหกปีเป็นนักเรียนปวชปีหนึ่ง

เขาก็อยากจะมีสมาร์ทโฟนสักเครื่องเนาะยุคนี้
หลายคนก็อยากได้โทรศัพท์ที่มันเออทำงานได้หลากหลาย
เป็นสมาร์ทโฟนด้วยน้องก็พยายามทำงานเก็บเงินนะ
น้องทำงานพิเศษรับจ้างพิมพ์เอกสารรับจ้างขายของ

ก็เข้าโซเชียลจะไปลองหาดูซิว่าเอ๊ะราคามันประมาณเท่าไหร่

พอไปคำนวณเปิดกระเป๋าสตางค์ดูเออราคามันได้อะ
เงินที่เรามีอยู่มันพอจะซื้อได้
ตกลงเจรจาซื้อขายกันรวมค่าส่งเป็นเงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท
น้องก็จ่ายเงินโอนไปให้เรียบร้อยรอวันพัสดุมาถึง
ตุลาคมของถูกส่งมาที่บ้าน
ดีใจมากนะตื่นเต้นดีใจรีบแกะออกมา
มันถึงกลายร่างเป็นผักกาดดองแบบซองได้อะ
มันไม่ใช่แหละเขาหลอกกันแล้วเนี่ยนะคะ

ประกาศขายนี่แหละติดต่อยังไงก็ติดต่อไม่ได้

น้องก็เลยไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภเมืองสมุทรปราการนะคะ
วันไหมกว่าจะมา ละประมาณไม่กี่วันค่ะ วันเดียวค่ะ ของมาส่งวันเดียว ได้ผักกาดค่ะ ผักกาดดองถุงเล็กๆอะค่ะ เออมาส่งแล้วได้อะไรมาลูก ผักกาดอะไร ผักกาดดอง แล้วเราอยากเตือนเพื่อนๆที่ชอบสั่งของในเฟซไหม
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานแล้วนะคะ
แล้วก็แนะนำให้น้องผู้เสียหายไปแจ้งคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค

จริงเนี่ยบัญชีที่โอนเข้าไปมันตรวจสอบได้แหละ

โดนแน่ๆค่ะกรรมตามทันแน่ๆ
อย่าไปทำแบบนี้กับใครเขานะคะ